สารรัฐธรรมนูลได้รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
ขัดรัฐมนูลหรือไม่เอาไว้วินิจฉัยแล้ว
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่า
ไม่เคยคิดที่จะสืบทอดอำนาจใด
พร้อมกับขอโทษที่ได้แสดงอารมณ์ฉุนเฉียวเมื่อวันก่อน
เพราะว่าน้อยใจที่สื่อสารไปแล้วเกิดความขัดแย้งครับ
ต้องขอโทษประชาชนทุกคนว่าผมอาจจะมีกิริยาที่ไม่เหมาะสมบ้าง
เพราะผมเป็นมนุษย์ ผมเป็นคนที่ร้อนใจทุกเรื่องที่ทำงานออกไป
เพราะฉะนั้นการที่สื่อสารออกไปแล้วทำให้ผมเกิดความขัดแย้ง
ผมทนไม่ได้แค่นั้นแหละ
แล้ววันนี้ผมไม่ได้เคยคิดถึงตัวเองทุกคนไม่คิดตัวเอง เค็ม
คิดแต่เพียงว่าเราจะเดินหน้าประเทศได้อย่างไร
ในสถานการณ์ที่มันมีความขัดแย้งสถานการณ์ที่มีความจำกัดในบางเรื่อง
แต่ผมยืนยันว่าหลายประเทศเข้าใจนะ
โดยเฉพาะเพื่อนเราที่มาวันนี้เขาเข้าใจเรา
เราจำเป็นที่ต้องปรับปรุงประเทศของเรา
เพื่อจะเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง
และอะไรที่เป็นสากลในอนาคตนะครับ
อย่าให้คำว่าประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนที่มันบิดเบือน
มาทำให้ประเทศไทยต้องถอยหลังกลับไปอีกเลย
สิ่งที่จะทำให้ท่านมีความสุขได้มีอย่างเดียว

ร่วมมือกับรัฐบาลผมขอแค่นี้ได้ไหม
ถ้าได้ปรบมือ ผมขอแค่อย่างเดียว
ขณะที่สารรัฐมนูลรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ที่ขอให้วินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติว่า

ร่างรัฐมนูลมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐมนูลหรือไม่
พร้อมกับทำหนังสือเรียกเอกสารจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง

เกี่ยวกับความเป็นมาของกฎหมายฉบับดังกล่าว
โดยให้ยื่นต่อสารภายใน เจ็ด วันนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวในการทำประชามติวันนี้ที่ประชุมกรกต.
มอบหมายให้คณะทำงานของสำนักงานกรกต.
ไปศึกษากรณีเพจในเฟซบุ๊คเพจหนึ่งเผยแพร่เพลง
ที่มีข้อความหยาบคายโน้มน้าวจูงใจ
ให้คนไปออกเสียงทางใดทางหนึ่ง
เข้าข่ายมีความผิดหรือไม่

จะส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินการต่อ
รวมถึงการขายเสื้อโหวตโนของขบวนการประชาธิปไตยใหม่ด้วย
เช่นเดียวกับคณะกรรมการร่างรัฐมนูล

ให้เอาผิดเพจเฟซบุ๊คที่แชร์ข้อความ
ภาพผ่านร่างรัฐมนูลยกเลิก สามสิบ บาท
รักษาทุกโรคซึ่งเข้าข่ายบิดเบือนตามกฎหมาย
ว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูลอย่างชัดเจนด้วย
ขณะที่พักเพื่อไทยก็ได้ออกแถลงการนะครับ
เรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำประชามติ
คืนความชอบทำให้การออกเสียงและการรณรงค์ของทั้งสองฝ่าย

เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของคนในสังคมและนานาประเทศครับ